ดูควันหลงวันพ่อกันสักหน่อยนะคะ
ก็อยู่ด้วยกันคุณ
มีโมเมนต์สุดน่ารักนะคะ

ได้เผยถึงความประทับใจในวันพ่อแห่งชาติ
ที่ผ่านมาว่าถือเป็นเวลาที่ดี
แล้วก็มีความสุขค่ะได้อยู่กับลูกชายทั้งสองคนด้วยนะคะ

เจ้าตัวก็พยายามแบ่งเวลาเพื่อดูแลลูกให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนความสัมพันธ์กับคุณพลอยพลอยพันธ์อดีตภรรยานั้นนะ
เจ้าตัวก็ยอมรับเลยค่ะว่าทุกวันนี้พูดคุยเฉพาะเรื่องลูกเท่านั้นค่ะ
ซึ่งก็ทำให้มีการลดการประทะลงไปได้เยอะเลยค่ะ
ครับก็ไปรับมามาเล่นนิดนึง

นั่นนะครับสนุกสนานกันมากครับ คือคือเรารู้ว่าคือเราเคลียร์คิวเลยใช่ไหมคะว่าแบบเมื่อวานแบบไม่

วันพ่อนี่ก็ล็อกไว้นานแล้วครับล็อกไว้นานแล้ว
แต่ว่ามันก็มีคิวที่มันแบบคิวค่อมอยู่อะไรอย่างนี้ครับก็เลยพอ
พอคอนเฟิร์มแน่นอนปุ๊บนี่ก็เลยแบบนัดเด็กมา
ที่ผมลงในอินสตาแกรมอะครับถามว่ามีอะไรให้พ่อ
เนี่ยวันนี้วันพ่อนะเขาก็ทำอย่างนี้

ก็นั่นแหละครับก็มีเวลาเจอกันมากขึ้น

ก็คงถือว่านั่นนะครับเรื่องราววุ่นวายก็คงจบไปแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ก็มีอะไรก็คุยกันดีครับ
อาจจะแบบเรื่องที่ยังเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องคุยก็คุยกันไปอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็คุยกันดีครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีที่สุดให้กับเด็ก
เออนะคะก็ถือว่าเรื่องเก่ามันก็ผ่านไปแล้ว

เรื่องใหม่ก็มีแต่ความสุขแฮปปี้นะคะ
เพราะดูจากน้องแพนเตอร์แล้วก็ภูมานะ
น้องเนี่ยทำกิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็เป็นเด็กที่มีความสุขมากเลยนะจ๊ะ
สำหรับพ่อลูกคู่นี้นะคะ อันนี้บ้าน